ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่บริเวณถ้ำหลวงนะคะ
ให้เราได้รับชมแล้วก็ติดตามแล้วนะคะ

คุณผู้ชมครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
สิ่งที่เรารอคอยมาตลอดทั้งวันของวันนี้

นำส่งสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วนะครับ
ภาพสดล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้

คือบริเวณด้านหน้าทางขึ้นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยไม่อนุญาตให้รถของใครผ่านเข้าออกโดยเด็ดขาด

ขณะนี้จะเริ่มภารกิจในการเคลื่อนย้ายน้องหมูป่าชุดที่สามออกมาในเวลาไม่กี่นาทีนี้

มีตำรวจทหารและชุดของอศของกรมการปกครอง
ประจำจุดบริเวณด้านหน้าทางเข้าถ้ำหลวงหลายสิบคน
ซึ่งหากเป็นไปตามแผนที่เจ้าหน้าที่วางไว้
หลังจากเริ่มภารกิจในการช่วยเหลือครั้งที่สามตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาแปดนาทีที่ผ่านมา
ซึ่งช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถเคลื่อนย้ายน้องหมูป่าบางส่วนออกมาได้เป็นคนแรก
ก่อนที่อีกหลายคนจะตามออกมา
เพราะจากที่ผู้ประชาการศูนย์อำนวยการร่วมเคยให้สัมภาษณ์ไว้

ทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการลำเลียงภายในถ้ำได้น้อยกว่ารอบที่หนึ่งและสองที่ผ่านมานะครับ
สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมมาจากหลายวันที่ผ่านมา
คือวันนี้ผมได้รับทราบว่ามีการสั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ดูแลความปลอดภัยโดยรอบเส้นทางตั้งแต่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ตรวจสอบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
ไม่ให้มีการบินโดยรอบเส้นทางลำเลียงน้องหมูป่าอีกด้วย

ที่จะลำเลียงน้องต่อไปยังโรงพยาบาลวันนี้
แต่รถเลี้ยวซ้ายนั่นหมายความว่าหมูป่ารายแรก

นั่นหมายถึงหมูป่ารายนั้นอาจถูกลำเลียงได้สองช่องทาง
คือทางเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่สนามฮอชั่วคราวบ้านจ้อง
และอีกช่องทางหนึ่งโดยรถพยาบาล
ซึ่งระยะทางจากถ้ำหลวงไปที่จังหวัดเชียงรายนั้น
ระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตรจะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาที

ระยะทางประมาณห้าสิบไมล์จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
อีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
รถตู้ของศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจ
ได้ขึ้นมาจอดเพื่อสอบถามบรรดาผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างชาติ
ที่ตั้งกล้องเพื่อรอรายงานข่าวการส่งตัวการส่งตัวน้องทีมหมูป่า
โดยทางพยาบาลนั้นได้สอบถามนะคะว่า
มีใครมีอาการเจ็บป่วยหรือรู้สึกไม่สบายหรือไม่

สภาพอากาศแปรปวนตลอดทั้งวันนะครับ

ทำให้หลายคนนั้นเริ่มมีอาการเจ็บป่วย

ได้ขอเข้ารับการตรวจในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าจุดที่ทีมข่าวประจำอยู่นี้
เป็นไร่ของชาวบ้านต้องปักหลักอยู่ท่ามกลางแดดที่ร้อนจัด
รวมไปถึงตอนกลางคืนก็ยังมีชุกยุงชุกชุมอีกด้วยนะครับ
ทำให้มีหลายคนนั้นเริ่มมีอาการเจ็บป่วย
ตามสภาพอากาศนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับและจากข้อมูลล่าสุดที่ผมได้รับนะครับ
ขณะนี้น้องหมูป่าตัวที่เก้าขออภัยครับ
หมูป่าคนที่เก้าและสิบนั้นถึงบริเวณสนาม
และคาดการณ์กันว่าจะรำเลียงพร้อมกันโดยใช้รถตู้ฉุกเฉินนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไป
คาดว่าหมูป่าตัวที่เก้าตัวที่สิบ

หรือคนที่หนึ่งคนที่สองสำหรับภารกิจวันนี้
มาถึงที่โรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว